เชิญต่อที่หน้าจอทีวีอยู่กับสถานการณ์น้ำท่วม
ข้างหลังที่เห็นอยู่นี้ก็คือจังหวัดขอนแก่นเป็นหมู่บ้านหรู

ปรากฏว่าด้านนอกนี่เขาพยายามจะล้อมรถ

ข้างล่างเนี่ยสามารถล้อมไว้ได้ในระยะหนึ่งสักพักเดียว

ถ้าหากปล่อยออกไปหรือปล่อยไว้รับรองว่าท่วม

จึงต้องมีการอบพยพเป็นการด่วนครับ
นี่คือหมู่บ้านสุภาลัยอยู่ตำบล
ท่าพระอำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่น

อบพยพออกไปหมดเรียบร้อยแล้ว

เจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นทางเทศบาล

ขนรถขนคนขนรถเล็กรถใหญ่
ออกจากพื้นที่ไปเพราะหากอยู่ต่อไปอันตรายฮะ
แล้วไปไหนอะไปศูนย์พักพิงชั่วคราว
อยู่ที่วัดท่าพระเนาที่นั่น
หมอนมุ้งที่นอนอาหารพร้อม
รอรับแล้วเดี๋ยวถ้าหากน้ำหมดไป
ก็กลับไปนอนที่บ้านของตัวเองได้ตามเดิม

มีอีกเหตุการณ์หนึ่งกลุ่มคนใจดี

ที่จังหวัดขอนแก่นเจอน้ำท่วมเข้าใจ
แต่บางครั้งบางคราบางบ้านเขาทิ้งหมาไว้

พี่กลุ่มนี้เขาไปช่วยกันเชิญชมเหตุการณ์

คำนั้นครั้งสุดท้าย

กัน และเฝ้ารอวันที่หวนมาพบเธอ

คือพี่เขาต้องใช้ความละมุนละม่อมช้า

ดังนั้นบางทีหมามันลำบากเรามาช่วยนายนะ

แต่ด้วยความที่พี่เขาเอาใจซื้อใจ
ค่อยอุ้มมันไปนะฮะก็สามารถช่วยเหลือ
หมาที่เจอน้ำท่วมเนี่ยได้หลายบ้านด้วยกันนะครับ
นี่คือกลุ่มคนทำดีที่จังหวัดขอนแก่นฮะ
ขยับต่อแต่ยังอยู่ที่ขอนแก่นที่ขอนแก่นยังงงในงง

ไอ้ตามว่ะพี่เขาก็ตามด้วยลุงคนนี้เขาก็ตามไปเนี่ย
ข้างหน้าเขาคว่ำด้วยความไม่ตั้งใจ
แต่ข้างหลังเนี่ยคว่ำด้วยความละเมอตามไป
เลยไม่แน่ใจว่าปลอดภัยไหมอ๋อปลอดภัยฮะ
เพราะว่าเหตุการณ์ด้านหลังเนี่ยน้ำประมาณสักเมตรเศษอะ
สามารถที่จะพยุงตัวเองขึ้นมาได้
ถามอีกคำนึงพี่ล่วงทำไมไอ้กระมังอะ
ข้างหน้ามันพาไปอารมณ์มันเป็นแบบนั้น
จริงนี่ก็คือที่จังหวัดขอนแก่นประมวลมาให้นะครับ
คือจะบอกว่าสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นเนี่ยเราเข้าใจนะครับ
พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบแล้วก็เครียดนะคะ

พี่ต้อมนหาไทยเนี่ยเป็นดารารุ่นใหญ่นะคะ
บ้านแกที่บางไซอายุทยาก็โดนน้ำท่วมเหมือนกัน
บอกว่าถ้าเครียดแล้วน้ำลดถ้าเครียดแล้วแก้ปัญหาได้แกจะเครียด
แต่เครียดแล้วมันมาลงที่ตัวเองสุขภาพจิตไม่ดีนะคะ
ทำไงสวดมนต์แบบลุงตู่ว่าดีกว่า
ไล่น้ำแล้วสำเร็จหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูแต่